อย่างนี้ก็มีด้วยนี่คือคำถามของเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่น
ท่านเจ้าอาวาสเคยเปลยกับโยมท่านหนึ่งไปไว้บอกว่าโอ้ตอนนี้นะ
ทางวัดของเราก็อยู่ห่างจากหมู่บ้านจังก็ไม่รู้จะเดินทางไปรับกิจนิมนต์
ไปปฏิบัติอย่างไรดี ลำบากดีนะฮะโยมก็บอกงั้นผมถวายรถเบนซ์ให้คันหนึ่งนะ ลำบาก
แต่เป็นรถเบนท์ที่ต้องซ่อมนะท่านนะเพราะว่าตอนนี้มันจอดเสียอยู่ในในโรงเก็บของผม
เจ้าอาวาสบอกก็ได้ก็ได้เดี๋ยวเอามาซ่อมและจะได้ใช้งานกิจนิมนต์นะครับ
ปรากฏว่าพอซ่อมเสร็จเจ้าอาวาสเสียเงินซ่อมไปเรียบร้อยแล้ว
เจ้าของรถขอรถคืน ดูเรื่องนี้กันนะฮะ
พระสมศักดิ์ติขปัญโยนะครับเจ้าอาวาสวัดเกาะเมตตาบ้านสร้างแซงตำบลวังวังชัย
อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
เปิดเผยบอกว่าเมื่อปีที่แล้วได้มีนักธุรกิจเจ้าของโรงศรีในอำเภอน้ำพอง
นำรถเบนท์มาถวายวัดเนื่องจากเห็นว่าวัดตั้งอยู่ห่างจากหมู่บ้าน
ถ้ามีรถใช้สักคันก็จะเดินทางไปทำกิจนิมนต์ที่ไหนก็จะสะดวก
แจ้งความจำนงว่าจะถวายแต่ต้องไปเอารถที่โรงสีข้าวในตลาดหนองกุง
เพราะรถใช้งานไม่ได้ต้องซ่อมก่อนที่จะขับเคลื่อนได้
เจ้าอาวาสก็บอกไม่เป็นไรโยมเดี๋ยวเจ้าอาวาสให้ช่างไปลากไปซ่อมที่อู่
อยู่ใกล้ใกล้กับโรงศรีก็ได้แล้วก็ลากไปซ่อมจริงนะครับ
ใช้เวลาซ่อมประมาณหนึ่งเดือนใช้เงินค่าซ่อมรวมกว่า ห้าหมื่น บาท
โดยญาติโยมได้เรียบรายเงินช่วยกันเพื่อที่ทางวัดจะได้มีรถใช้นะครับ
หลังจากได้จ่ายเงินค่าซ่อมไปแล้วก็ช่างก็บอกว่ารถใช้ได้แล้วนะ
แต่ปรากฏว่าช่างบอกว่าอย่างไรรู้ไหม
ช่างบอกว่าเสียเจ้าของรถอ้างว่าจะไม่บริจาครถให้วัดแล้ว
เพราะเกรงว่าหากเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา
ทางเจ้าของรถอย่างผมจะต้องรับผิดชอบเพราะรถยังเป็นชื่อของผมอยู่
แต่ถ้าหากจะโอนให้ต้องจ่ายเงินที่ผมสั่งซ่อมไปก่อนหน้านี้

และอีกอย่างทางลูกของผมก็ไม่อยากบริจาคให้แล้ว
เจ้าอาวาสงงนะฮะ
เรื่องดังกล่าวสร้างความสับสนมึนงงให้กับพระเป็นอย่างมากนะครับ
แต่ถ้าหากว่าทางเสียโรงศรีไม่บริจาคแล้วก็ประสงค์จะเอารถคืน
เจ้าอาวาสบอกว่าไม่ขัดข้องเลยโยม
เพียงแต่ต้องการให้จ่ายเงินค่าซ่อม
เพราะว่าเป็นค่าที่ญาติโยมเขารวบรวมเงินเขาเรียรายเงินมา

วัดจะได้แจ้งให้ผู้บริจาคเงินและกรรมการวัดทราบต่อไป
โยมเอารถคืนแล้ว
แต่ขอให้โยมเอาเงินค่าซ่อมมาหน่อย

ก็ซ่อมไปแล้วประมาณห้าหมื่นบาท